บางคนเขาบอกว่าศัลยกรรมเพื่อสุขภาพ
บางคนบอกว่าศัลยกรรมเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเป็นสายหมู่

แต่สำหรับน้องตุ้มปริญญาคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ได้ทำศัลยกรรมนักมวยแต่เป็นสายมูตัวจริง

ตอนนี้เข้าสู่วงการสายมูตัวจริงเสียงจริงเลย
เพราะอะไรล่าสุดนี่สักลายมือเปิดดวงรับทรัพย์คุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าน้องตุ้มเนี่ยนะเขาเป็นสายมูตัวจริง
ล่าสุดเนี่ยไปสักลายมือหัตถเศรษฐี
เปิดดวงรับทรัพย์ที่จังหวัดราชบุรีค่ะคุณผู้ชม
แต่กว่าจะตัดสินใจได้เนี่ยโอ้โห
เขาก็คิดแล้วคิดอีกนะไม่ใช่อยู่ว่าลุกขึ้นไปแล้วก็แบบแบร์มือให้สักให้หน่อย
ไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือเจ้าตัวเนี่ยศึกษามานานแล้ว
แต่ก็ไม่กล้าสักทีนึงและล่าสุดพอไปศักดิ์มาแล้วคุณผู้ชม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะน้องตุ้มเล่าให้ฟังว่า
หลังจากที่ศักดิ์วันแรกเนี่ยมีสิ่งดีเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ใจเกิดขึ้น
นั่นก็คือมีคนติดต่อเข้ามาเป็นงานพรีเซนเตอร์สองตัวคุณผู้ชม
แต่ยังไม่คอนเฟิร์มทีนี้ตื่นเช้ามาเท่านั้นแหละ
ไลน์เด้งเข้ามาตริ้งเออคุณผู้ชม
คอนเฟิร์มทันทีเลยค่ะ
ซึ่งนอกจากน้องตุ้มเนี่ยเขาจะเชื่อแล้วเนี่ย
ตัวน้องเองเนี่ยยังบอกด้วยนะว่าน้องเนี่ยนะเป็นคนศรัทธาทำบุญ
สวดมนต์คิดดีทำดีและที่สำคัญเป็นสิทธิ์ที่ดีด้วย

ในมือก็จะเป็นสักลายมือของหัตถเศรษฐีที่ตรงราชบุรีนะคะ
จริงเรื่องการสักลายมือเนี่ยตุ้มศึกษามานานแล้ว
แต่ตุ้มไม่กล้าสักเพราะฉะนั้นตุ้มต้องแบบ
ศึกษาดีๆดูรีวิวแล้วก็ดูเส้นด้วยว่าเขาสักถูกต้องไหม
มันจะไปตัดเส้นที่สำคัญของเราไหม
วันแรกปุ๊บกลับมามันมีสิ่งดีเกิดขึ้นกับตัวตุ้ม
จริงจากงานที่ติดต่อมาสองงานแต่ยังไม่ชัวร์
ยังไม่ confirm ตุ้มอธิษฐานต่อเลย
สวดมนต์เพราะว่าตุ้มศักดิ์มาตุ้มไม่ได้ว่านับแต่ศักดิ์นะ
ศักดิ์มาคืนแรกตุ้มสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์
ตื่นเช้ามาแค่ตื่นมาเสียงไลน์ปิ้ง ปิ้งสองครั้ง
งาน confirm ทันที ใช้งานพรีเซนเตอร์ confirm confirm คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อจริงๆนะงานพรีเซนเตอร์สองตัวตอนนี้ confirm แล้วแล้วจริงๆนอกจากน้องตุ้มก็มีหลายคน
เขาแบบสักเนี่ยสักลายมือเพื่อเปิดดวงรับทรัพย์น้องกรีนอัษฎาพรก็สักก็สักใช่ไหมพี่แจ๊ค ความเชื่อนะแต่ว่าของน้องตุ้มเนี่ย คือลายเขาชัดมากเลยเนาะแล้วก็เป็นจุดๆ เยอะนะ แต่เขาศึกษามาแล้วนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยจะมาวาดมาสักอะไรแบบนี้ได้ก็ต้องศึกษาก่อนมันจะไปตัด
กับเส้นวาสนา ดูลายมือพี่แจ๊คสิอุ๊ยเต็มเลยอะ

เมาไปเมื่อเช้าไปกองมา